คุณผู้ชมครับดูประเด็นเศรษฐกิจกันเล็กน้อยนะครับ
เรื่องของข่าวดีสำหรับผู้ที่ใช้รถไฟฟ้าหรือยัง

เพราะว่าเป็นการเสนอแนวคิดเข้าไปก่อนนะครับ
ยังไม่ได้มีการอนุมัติแต่ว่าก็เป็นแนวคิด
ที่จะมีโปรโมชั่นต่างในการจูงใจให้คนหันมาใช้รถไฟฟ้ามากขึ้นนะครับ
โดยนายสารวุฒิทรงศิวิลัยผู้มนวยการสำนักงานนโยบาย
และแผนการขนส่งและจราจรหรือว่าสนข.
เปิดเผยว่ามีแนวคิดออกมาตรการจูงใจให้คนหันมาใช้รถไฟฟ้าเพิ่ม
โดยกำหนดให้นำค่าโดยสารรถไฟฟ้ามาลดหย่อนภาษี
หรือหักภาษีประจำปีได้เพื่อเสนอให้รัฐบาลชุดใหม่พิจารณา
เห็นไหมผมถึงบอกว่าเป็นข่าวดีหรือยัง
เดี๋ยวคุณผู้ชมบอกโอ้ตกออกตกใจนึกว่าเป็นข่าวดีมาแล้ว
ดีใจเกอร์นะครับอันนี้เป็นข้อเสนอเฉย
เขาบอกจะได้ประโยชน์หลายทาง หนึ่ง เพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายประชาชน
รัฐบาลแก้ปัญหารถติดได้ สาม ไม่เป็นภาระของภาคเอกชนด้วยนะครับ
อย่างเช่นพนักงานบริษัทเอกชนหากมีค่าเดินทางรายเดือน
สามารถนำค่ารถไฟฟ้าในส่วนดังกล่าวมาหักภาษีได้
เช่นเดียวกับข้าราชการก็ต้องมีสิทธิพิเศษค่ารถไฟฟ้าในธรรมนองเดียวกันด้วยนะครับ
อกจากนี้ในอนาคตอาจจะคิดโปรโมชั่นส่งเสริมให้คนมาใช้มากยิ่งขึ้น
โดยรัฐบาลเป็นคนออกเงินสนับสนุนเช่นการเปิดให้ทดลองใช้รถไฟฟ้าฟรี
ในเส้นทางที่เปิดให้บริการใหม่ในช่วงแรกหรือลดราคา ห้าถึงสิบ บาทเป็นต้น
อย่าเพิ่งดีใจอันนี้เป็นข้อเสนอนะฮะ
ปัจจุบันรัฐบาลทุ่มงบประมาณไปกับการก่อสร้างและซ่อมแซมถนน
ก็ถือว่าปีละไม่น้อยนะครับกว่า๑แสนล้านบาท
แต่ไม่มีงบสนับสนุนระบบขนส่งรถไฟฟ้าเพื่อแก้ปัญหารถติดในกรุงเทพ
ซึ่งเชื่อว่ารัฐบาลสามารถลดรายจ่ายลดงบส่วนที่ไม่จำเป็น
แล้วนำมาสนับสนุนเรื่องเหล่านี้ได้นะครับ
โดยจากการศึกษาพบว่าระบบรถไฟฟ้ามีค่าใช้จ่ายมากที่สุด สองพันห้าร้อย บาทต่อเดือนเท่านั้น
รองลงมาคือรถตู้สาธารณะ สองพันหนึ่งร้อย บาทต่อเดือน
ส่วนเรือคลองแสนแสบมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทต่อเดือน
รถเมร้อนรถเมเย็นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทต่อเดือน
เขาบอกว่าให้คนมาใช้รถสาธารณะดีกว่า
ต้องไปซ่อมแซมถนนปีละเป็นหนึ่งแสนล้านนะคุณ